ฆ่าโหดเผาร่างหนุ่มปม ชิงทรัพย์ โอ้โฮ
โอ้โหที่พี่เบิร์ตบอกเมื่อช่วงสักครู่นะ
จะกลับมาฉลองวันเกิด ก็นั่นน่ะสิ มันไม่มีลางบอกเหตุไม่มีสัญญาณ
คนเพิ่งกลับจากเมืองนอก คนเพิ่งกลับจากเมืองนอกไปโดนฆ่าเผาอยู่ในโรงเรียน ค่ะ
มาที่ข่าวเช้าหัวเขียวแล้วนะเอามาแล้ว
เอาไปจังหวัดบุรีรำครับจังหวัดบุรีรำผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสามปี
กลับจากเยอรมันคืออยู่กับแม่ที่เยอรมัน
กลับมาถึงปั๊บก็มาจัดงานวันเกิดให้เมีย
บอกเมียบอกเดี๋ยวออกไปซื้อของมาเพิ่มหน่อย
สักพักเดียวมีคนแจ้งเหตุ
บอกมีคนถูกเผาอยู่ในสนามโรงเรียนไปดูตกใจกันทั้งบ้านเลย
แม่ละลูก พอดูตะแขนแม่ก็จำได้ลูกแม่แม่เลี้ยงมากับมือ ใช่ แน่นอนอีนัง ทำไม ทิ้งแม่ไปอย่างนี้มาลูก มึงมึงเอาลูกมึงมาให้เขาฆ่าสิบอลมึงลูกมึงอยู่ดีๆนี่มึงเอาลูกมึงมาจัง ใจเย็น ก่อน เออใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนโอ้ใจเย็นก่อน นี่
น้ำแข็งดูพี่ขนลุก โอ้โหได้ยินเสียง โอ้โห
นี่ป้านะ นี่ป้าพอรู้ข่าวบอก ค่ะ
เอามาเห็นแค่แขนฉันก็รู้ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กอะ
กลับมาจากเมืองนอกมาถูกเผาอยู่
แล้วใครจะคิดไงว่าจะเจอแบบนี้
นึกว่าจะได้ร่วมฉลองวันเกิดอย่างมีความสุขอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว

พอรู้ข่าวว่าหลานเสียชีวิตเท่านั้นแหละนะ
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กถูกฆ่าเผาในป่าหลังโรงเรียนฮะ
วิ่งร้องไห้มาขอดูศพหลานชาย
ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมฮะ
มีคนพบศพนายธนทัศน์จันแก่หรือว่าน่ำอายุ ยี่สิบสาม ปี
นอนคว่ำเสียชีวิตอยู่ในป่าย่าของโรงเรียนบ้านแสลงโทน
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำฮะ
สภาพศพเขาสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
แผ่นหลังมีรอยไฟไหม้นะหน้าอกด้านซ้ายมีรอยไหม้ด้วย
ขอโทษนะไหม้จนเห็นอวัยวะข้างใน
มีกลิ่นน้ำมันคละคลุ้งเลย ทั่วบริเวณเลย
ใกล้กันพบกระเป๋าสะพายของผู้ตายตกอยู่ครับ
ข้างในมีกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลมีเงินสองร้อยแปดสิบ
โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งบุหรี่สองซอง
นายสุวรรณภาษีอายุหกสิบสี่ปีลุงของผู้ตาย
เล่าบอกว่า ปกติหลานฉันเนี่ยนะนี่นี่ลุง
หลานเนี่ยหลานอยู่เยอรมันอยู่กับแม่
กลับมาถึงเมื่อห้าทุ่มของวันที่เก้าตุลาคมนี้

กลับมาทำไมล่ะลุงคราวนี้กลับมาหลานจะมาผ่อนผันเกณฑ์ทหารไง
ก็เลยตั้งวงเลี้ยงสังสรรค์กัน
ช่วงค่ำหลานบอกเดี๋ยวจะขอไปซื้อของกินหน่อยนะ

จนมีคนมาแจ้งว่ามีคนถูกเผาอยู่ที่โรงเรียนนะฮะ
ห่างออกไปประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้น
พอไปดูแทบช็อกเป็นหลานตัวเองครับ
นางสาวยุภาพรเกษาโรอายุยี่สิบสองปี
คนนี้เป็นเมียของผู้ตายครับเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือเนี่ยครับ

วันเกิดเธอคือสิบตุลาคม
ญาติพี่น้องก็มาร่วมตั้งวงกันประมาณสักสิบคนได้
กระทั่งช่วงค่ำสามีเดินออกจากบ้านไป

ช็อกครับ ช็อกทำอะไรไม่ถูกกันทั้งบ้าน

วันที่เก้าตุลาคมวันที่สิบมาจัดวันเกิดให้เมีย

แกะรอยจากกล้องวงจรปิดที่ร้านขายของชำครับ
ที่อยู่ติดกับบ้านของผู้ตายพบว่า

นาฬิกาห้าสิบห้านาทีผู้ตายเดินผ่านหน้าร้านไปคนเดียว

พ้นยังพ้นยังพ้นแล้วพ้นแล้วพ้นไปในความมืดแล้ว

แต่แบบที่น้ำแข็งว่าเป็นภาพสุดท้ายของเขา

เพื่อหาเบาะแสล่าตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
แล้วไม่ชี้ชัดว่าเป็นการชิงทรัพย์
หรือว่าเป็นความแค้นส่วนตัว

จะมีความขัดแย้งอะไรจะมีเรื่องหนี้สิน
หรืออะไร เออ เก่าหรือเปล่า